เปิดตัว สาม เทคโนโลยีเก็บข้อมูลอัจฉริยะ
ซึ่งระบุตัวตนด้วยภาพใบหน้า
ด้วยความเร็ว สามจุดห้า ล้านภาพใบหน้าต่อวินาที

รวมทั้งตรวจจับคนขับหลับใน
สามารถตรวจจับบันทึกภาพใบหน้าของบุคคล
เข้าออกอาคารทุกหน่วยงานได้ด้วย
แล้วก็ตามด้วยอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับ
ที่มีความถูกต้องร้อยละเก้าสิบหกแจ้งเตือน

โดยดูข้อมูลผ่านสมาร์ทโฟนแบบเรียลไทม์นะครับ

ซึ่งพัฒนาจากฝีมือคนไทย

ก็ตั้งเป้ารายได้ ห้าร้อย ล้านบาทในสิ้นปีนี้ครับ